ไปดูความน่ารักของน้องคนนี้กันหน่อยคุณผู้ชม
ที่เรียกว่าเห็นแล้วจะต้องทึ่งอึ้งแน่นอนนะคะ
ไปเจอน้องคนนี้กันที่จังหวัดนี้เลย

ตีตัวกันไปด่วนไปเจอน้องทันค่ะ
เด็กอายุเพียงแค่ห้าขวบแต่ว่าความสามารถด้านดนตรีเนี่ยโอ้โหล้นเหลือ
คุณชนะอาจจะต้องขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยเดี๋ยวขอดูลีลาก่อนได้ไหม

เพลง
วู้เฮ่เฮ่เฮ่

อยากเห็นคนไทยบินได้

เห็นคนบินดิฉันวิ่งหนี
เป็นยังไงคุณเห็นลีลาของน้องทันแล้ว

ยกนิ้วให้เลยนะคะเด็กน้อยห้าขวบเท่านั้นค่ะ
ชอบการตีกลองเป็นชีวิตจิตใจ
คือเขาไปแสดงการตีกลองเนี่ยนะคะ
อยู่ที่กลางลานอเนกประสงค์ห้างสรรพสินค้า
น้องทันเนี่ยคือเรียกว่าทำเองทุกกระบวนการในการโชว์
ก็คือติดตั้งกล้องด้วยตัวเอง

เวลาติดตั้งสิบนาทีคนที่ให้กำลังใจอยู่ข้างก็คุณพ่อคุณแม่
คอยให้คำปรึกษาเป็นพี่เลี้ยงแต่น้องก็ทำเองทั้งหมดเลยนะคะ
เพลงที่เปิดฉากการแสดงครั้งนี้กับเพลงของพี่ตูนนี่แหละค่ะ
แซงสุดท้ายไม่ใช่แค่นั้นเพลงฮิตอย่างผู้สาวขาล้อ

น้องเขาเล่นด้วย
โอ้โหเรียกว่าคนที่อยู่แถวนั้นผ่านไปผ่านมาไม่ไปไหนละ
ขอนั่งฟังน้องทันเล่นดนตรีนี่แหละค่ะ
เรียกว่าทั้งปรบมือทั้งชื่นชมให้กำลังใจน้องทันแบบไม่ขาดสายทีเดียวนะคะ
บอกอย่างนี้คุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะไปชื่นชมความสามารถน้องทัน
ไปให้กำลังใจนะไปเจอกันได้ที่ลานอเนกประสงค์ห้างสรรพสินค้า
ย่านถนนห้วยแก้วอำเภอเมืองเชียงใหม่ทุกวันพุธพฤหัสบดี
วันศุกร์ห้าโมงครึ่งไปจนถึงสองทุ่ม
แล้วเรานะก็ไปสืบมาลูกเต้าเหล่าใครนะทำไมเก่งขนาดนี้

คุณพ่อเองค่ะก็มีดีกรีเป็นถึงอดีตมือกลองวงสรรปากข่อยนะจ๊ะ

แล้วก็ฝึกให้น้องทันเล่นดนตรีมาตั้งแต่สองขวบ

นี่ไงลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น

หล่นดังป๊อกนี่หล่นใส่หัวแล้ว
คุณชนะตอนห้าขวบก็ตีเก่งมาก

ตอนนี้ระดับการตีกบของผมระดับชิงชนะเลิศระดับโลก

ไปแข่งกับใครแล้วมาเตอเออก็

ใครที่สามารถไปฝึกลูกหลานให้เก่งได้นี่
รับรองโตมานี่ฝีมือสุดยอดเลยนะถือว่าพื้นฐานดี